ถามคุณผู้ชมก่อนเลยนะคะปกติแล้วเนี่ยใช้ค่าไฟคนละเท่าไหร่กันต่อเดือน

ส่วนใหญ่จะหลักพันทำธุรกิจหน่อยก็เป็นหลักหมื่น
แต่ว่าสองสามีภรรยาที่อยู่ในจังหวัดราชบุรีนะคะ
ถึงกับต้องโอ้โหลมจับเลยแทบลมจับเลย

เป็นแสนนะคะ นะคะแสน กว่าบาท แสนกว่าบาทปกติเนี่ยเขาบอกว่าเขาใช้จริงๆเนี่ยแค่หลักหมื่นเท่านั้นเองโอ้โฮ ลมจับแน่นอน ค่ะ
แต่บินมาหาเขาเนี่ยแสนกว่าบาท
ก็เลยสอบถามไปที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคว่าเกิดอะไรขึ้น
ทำไมค่าไฟมันพุ่งสูงปรี๊ดขนาดนี้
ล่าสุดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคชี้แจงแล้วนะคะ
ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยมาจากความผิดพลาดในการจดหน่วยผิดนั่นเอง
จากกรณีเจ้าของร้านขายของมือสองนะคะ
ที่ตั้งอยู่ริมถนนเพชรเกษมหมู่สองตำบลโคกหม้ออำเภอเมืองราชบุรี
มีบิลเรียกให้ชำระค่าไฟฟ้าในเดือนพฤษภาคมสูงถึง หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบสี่บาทห้าสิบแปดสตางค์
จากเดิมที่เขาเคยเสียค่าไฟเนี่ยนะคะ
เพียงแค่เดือนละสองหมื่น เท่านั้น ทีนี้พอเจอตัวแดงๆกลมๆอยู่ตรงนี้อืม ค่ะ
ลมจับไหมคะ ช็อกเลยนะคะ เออเปิดโรงงานหรือเปล่าคะเนี่ยแสน สาม ค่ะ แสนสาม ค่ะ
เขาก็ต้องนำเรื่องนี้มาร้องเรียนผ่านสื่อนะคะ
เพื่อขอให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไปเช็คให้หน่อยชี้แจงให้หน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น
ทำไมค่าไฟเขาถึงเพิ่มมากว่าสิบเท่าตัวเลยนะคะ
อะล่าสุดเช็คให้แล้วค่ะเราเช็คไปทางด้านของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดราชบุรีนะคะ
ล่าสุดนายเกียรติศักดิ์มากหมู่ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยออกมาชี้แจง
ทำหนังสือชี้แจงออกมาค่ะบอกว่ามีการตรวจสอบข้อเท็จจริงไปแล้ว
พบว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมเวลา เก้านาฬิกาสิบสามนาที
มีบริษัทตัวแทนจดหน่วยเนี่ยเขาไปทำการจดหน่วยแล้วก็พิมพ์ใบแจ้งค่าไฟฟ้า
ให้กับนางสาววิรยาแสนอุบล โดยจดหน่วยครั้งก่อนนะคะ
เขาจะต้องมีการจดครั้งก่อนหน้าก่อนหน้าเนี่ยจดมาห้าหลัก
ห้าหลักก็คือ เก้าศูนย์ห้าสองเจ็ด หน่วยครั้งหลังเนี่ยจดมาได้ สี่ หลัก
ทีนี้พอจดมาสี่หลักกับห้าหลักเดิมมันทำให้หน่วยกลับหลัก
ที่วงกลมให้ดูเห็นไหมคะสี่หลักแต่ว่าก่อนหน้าเนี่ยห้าหลักค่ะ
ทีนี้พอเป็นแบบนี้ก็เลยคำนวณหน่วยการใช้ไฟฟ้า
บวกไปเป็น หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบสอง อยู่ขวาสุด
คิดเป็นเงินก็เลยพุ่งกระฉูดไปแสนสามอะค่ะ ค่ะ
ทีนี้หักลด สามเปอร์เซ็นต์ ตามมาตรการของรัฐบาลลดมา สี่พัน กว่าบาท
ก็เนี่ยค่ะเป็นยอดเต็มอยู่ที่แสนสามหมื่นกว่าบาทนะคะ
หลังจากนั้นนะคะการไฟฟ้าบอกว่าอะพบแล้วล่ะพบความผิดปกติแล้วล่ะ
ผู้ใช้ไฟฟ้ารายนี้ทำไมมีค่าไฟสูงผิดปกติ
เขาก็ตรวจสอบกลับไปพบว่าหน่วยที่จดมาครั้งแรกเนี่ยถูกต้องแล้วนะคะ
หน่วยถูกต้องแล้วแต่ว่าหน่วยครั้งหลังที่จดมา
มีแค่สี่หลักนะคะเลขเลขสองเนี่ยหลักร้อยเนี่ยตกไปนะคะ
ก็เลยทำให้คำนวณใหม่เขาก็คำนวณใหม่ออกมาคิดเป็นเงินนะคะ
อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบเก้าบาทแปดสิบหกสตางค์นะคะ
แล้วก็ออกใบแจ้งค่าไฟใหม่ให้แล้วก็แจ้งไป
แล้วก็มีการกล่าวขอโทษในความผิดพลาดนี้นะคะ
นายประภัยวงเวียนเจ้าของร้านขายของมือสองบอกว่า
เจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าเนี่ยนะคะก็มีการนำบิลค่าไฟมาเปลี่ยนให้ค่ะ
ตอนที่มาเปลี่ยนให้เนี่ยมาเจอลูกสาวอยู่ร้านเพียงลำพัง
โดยบอกเพียงสั้นว่าจดผิด
เขาก็บอกว่าถือเป็นบทเรียนนะคะที่จะต้องมีความรอบครอบให้มากกว่านี้
ตอนนี้ยอดค่าไฟลดลงปกติเหมือนที่เคยใช้
จากที่เครียดเนี่ยตอนนี้ก็เบาใจขึ้นรู้สึกดีขึ้นนะคะ
เจ้าหน้าที่นี่ทำเอาคนใจหายใจคว่ำนะ
บางทีเลขมันตกไปหลักหนึ่งหน่วยเดียวนี่มันก็เปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะค่าไฟ